กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
อาจารย์ที่ฉันถามแบบตรงไปตรงมาเอาถามตรงก่อนเลยนะคะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีความใดทั้งสิ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับพระธรรมชโยหรือไม่
แต่จริงแล้วอาจารย์ไม่ต้องการรูปนี้ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ฮะผมเพียงแค่ต้องการให้เรื่องที่นำขึ้นทูลเกล้า
โดยเฉพาะนามของสมเด็จราชาคณะนะฮะ ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั้น
จะต้องไม่มีข้อคอรหาใดๆไม่ว่าจะเป็นรูปไหนสมเด็จองค์ใดก็ตาม
เพราะว่าช่วงนี้พอดีผมทำเรื่องปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา
ผมเห็นปัญหาที่สำคัญก็คือเรื่องการไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะฮะ
หรือฝ่าฝืนพระธรรมวินัย ในคณะสงฆ์ ค่ะ
ดังนั้นผมก็อยากจะเห็นว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะฮะ
ถ้ามีการสถาปนานั้นก็จะต้องเป็นสมเด็จที่ปฏิบัติมีวัดปฏิบัติที่ดีที่สุดนะฮะ
แล้วก็ไม่มีข้อกรหาใดๆนะในเกี่ยวกับละเมิดพระธรรมวินัย

อาจารย์ด้วยหัวข้อนี้นะคะคุณสุพัฒนพจน์ค่ะ
คือปฏิเสธไม่ได้นะคะ คุณสุพจน์ว่ามีคนกังขาเยอะ
แล้วถ้าจะมาปกครองสงฆ์ทั้งหมดแล้วมีข้อคอรหาแบบนี้
คือเรียนอย่างนี้ครับคือทางเจ้าพระคุณสมเด็จเอง
หรือพุทธศาสนิกชนทั่วไปเอง
ผมเข้าใจว่าท่านไม่เดือดร้อนที่จะตั้งเร็วตั้งช้าหรือตั้งไม่ตั้ง
แต่จะจะเรียนว่า ประเด็นที่บอกว่าไม่เสน
เนื่องจากว่ามีมณฑินมีข้อกังขามีคอรหา
ไม่ใช่ไม่มีมีตรงไหนใครชี้ชี้เมื่อไหร่
ข้อหาเรื่องอะไรก็คนพูดกันเอง
มีคนกี่คนที่ชี้ว่าสมเด็จช่วง มีปัญหามีคอรหา
คุณจอมขวัญเลยเคยเคยเห็นไหมฮะเคยดูไหมฮะ
ว่าในคนในสังคมนี้มีกลุ่มอะไรบ้าง
ที่ออกมาชี้ว่า เจ้าพระคุณสมเด็จช่วงมีข้อครหามีมลทิน
อะไรยังไงที่ที่ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
อาจารย์ภัยบูลอาจารย์อาจารย์จะยกกลุ่มไหนมาบ้างคะ
ผมไม่เป็นกลุ่มแล้วเป็นหน่วย งานของราชการ เอา

ดีเอสไอ กำลังสอบอยู่และ ใครชี้ว่ามีมลทินมีข้อครหาครับ อยู่ นะ
คือเอาอย่างนี้ข้อครหาเนี่ยนะฮะแค่เป็นคดีอย่างน
มาจากไหนครับใครใครชี้ว่ามีคนหาใครชี้
คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นก่อนหน้าก่อน

คือ คำว่าคอรหาเนี่ย ไม่ต้องชี้ เดี๋ยวนะ ค่ะ
ไม่ต้องชี้เอา อาจารย์ อาจารย์จินตนาการ เอา เป็นข้อครหาแ ต่ถ้าความ ผิดนี่ชี้
คือยังไม่ต้องพาเข้าไปถึงเรื่องข้อกฎหมายใช่ไหม

คือผมไม่อยากจะพูดนะฮะว่า
ผมถ้าถามความเห็นผมทางกฎหมายนะ
ผมว่าผิด แต่ผมไม่อยากพูดคำนี้นะ อะเดี๋ยว
เพราะ ผมเป็นเพียงแค่อยากจะพูดเป็นเพียงแค่ว่า เดี๋ยว
เรื่องของการนำนามขึ้นทูลเกล้านั้นนะฮะ
ก็จะต้องให้เคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะ

คือเอาเริ่มต้นผม

จากนั้นก็มีเครือข่ายมากมายนะฮะ
ซึ่งผมไม่อยากบอกชื่อมันเยอะแยะไปหมด
แต่ถ้าจะเอารายชื่อเดี๋ยวจะเอาให้นะฮะนะฮะ
แล้วผมถามว่านะฮะ
เรื่องที่เขาคอรหานะ

แต่เรื่องเขาคอรหามันจริงหรือไม่จริง
มันมีมูลหรือไม่มีมูลนะ

ถ้าเขาคอรหาว่ารถเบนซ์เนี่ยนะฮะ อ่า

รถเบนซ์ที่สมเด็จวัดปากน้ำท่านมีอยู่ผิดกฎหมาย
ถ้าท่านไม่มีรถคันนี้ นะฮะ

แล้วก็ยังบอกพูดออกมาวันนี้นะฮะ
บอกว่าเอกสารที่นำขึ้นไปจดนั้นเป็นลายเซ็นของท่าน นะฮะ อืม
แล้วก็การจดอะไรต่างมันคือมันมีข้อกฎหมายเยอะ

มันจะต้องสอบสวนต้องสืบสวน
ดีเอสไอก็บอกว่าต้องสืบสวนต่อไป นะฮะ ค่ะ
เอสไอก็ยังไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ผิดนะฮะ

ก็กำลังสอบสวนสืบสวนอยู่นะฮะ ก็เท่านั้นเอง คุณสุภพจน์ เข้าใจค่ะ เบื้องเบื้องเบื้องต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน
จดทะเบียนโอนโดยปกติ
เอกสารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นเอกสารในการ จดประกอบ
ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับทางผู้บริจาค

เกี่ยวกับทางอู่ที่เขาดำเนินการจดประกอบมา
เอกสารที่ปลอมมีลายเซ็นสมเด็จช่วงไหมคะ?

สารที่จดทะเบียนจดสมุดคู่มือจดทะเบียนรถ
หรือว่าเกี่ยวข้องกับความผิดของรถไหมคะ?

แต่แต่แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์ภัยบูลบอกคือ

บอกว่าประชาชนส่วนบางส่วนให้เห็นมีข้อกล่าวหา
อย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยผมผมแค่อยากจะให้บอกว่า
มันมันไม่ได้เป็นจำนวนอะไรอย่างที่ว่า
มันก็เป็นเพียงควรคนส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่ เห็น
กันอยู่นะฮะ เดี๋ยวคุณสุพัฒน์ ขออนุญาตขออนุญาตผมผมตรงนี้ผมตกไปนิดนึง
ไอ้จำนวนคนไม่ใช่ว่าจำนวนเราน้อยนะจำนวนเยอะนะฮะ
แต่ผมไม่เห็นว่าจำนวนจะมีผลอะไร
ถ้าเป็นคนเดียวเท่านั้น แต่พูดแล้วเรื่องนั้นมันเป็นจริง
เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ ไม่ แล้วเอาอะไรมาวัดว่าเป็นจริงไม่จริง

เช่นบอกว่ารถนี้ผิดกฎหมายมันผิดจริงไหม นะฮะนะถ้าจริงอย่างเดียว อะ
ถ้าอย่างนั้นผู้พิพากษาก็ทำไม่ได้นะฮะจะไป ตัดสินอะไร อะ
มีแค่คน สองคนสามคนนะฮะความความหมายของคุณสุภพจน์
คือเอาจำนวนมาวัดกันเหรอคะ อ่าแปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่ ผมไม่ไม่ได้เอาจำนวนมาวัด
แต่คุณไพบูลย์พยายามจะบอกว่ามีข้อคอรหามีมลทิน ต้องเอา ไว้ก่อน อืม ค่ะ
เดี๋ยวอีดีอาจจะชี้อย่างโน้นอย่างนี้
คือคือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ไม่เห็นประชาชนส่วนใหญ่เขามองแบบนั้น
ผมจะอธิบายแบบนี้ ครับ ค่ะ แล้ว

ถ้าหนึ่งคนที่ชี้แล้วสิ่งที่ชี้มันมีมูลมีสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันต่อ
แล้วแล้วหนึ่งคนที่ว่าคือใครแล้วชี้ว่าว่ายัง ไงชี้หรือ ยัง อ๋อเป็นผมแล้วฮะ

แล้วที่ อาจารย์ไพบูลย์ชี้เนี่ยมี ใครรับรองหรือยังว่าเป็นความจริง เป็นทางการ สองคดี
ก็ผมยื่นบอกว่าให้สอบดูว่ารถนี้ผิดกฎหมายไหม
นะฮะ ก็เขาก็จะสอบสวนต่อว่าคุณคุณ คุณไปบูล ผมประเด็นละ
เถระเกี่ยวข้องอย่างไรนะ
ฮะ แล้วก็มีเป็นความผิดไหมหนีภาษีไหมค่ะค่ะอ่า
เขาก็กำลังสอบไปตามเรื่องเขา คุณคุณไพบูลย์อย่างนี้

รถคันนี้เนี่ยนะครับที่แถลงเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นวนกลับมาที่เดิมยังมีเรื่องเรื่อง
เรื่องรถเบนซ์ยังมีสามประเด็นนะฮะนะ
แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อ่า เกี่ยวข้องกับพระธรรมชโย

ทีนี้ ผมผมเอาอย่างนี้ก่อนเอาอย่างนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเอาเรื่อง

ถึงว่าถ้าคนคอรหานะฮะ

สมเด็จวัดปากน้ำท่านจะหยุดใช่ไหมฮะ

ก็นั่นสิ ผมผมก็ถาม กลับไงฮะอะคืออะความ
ความหมายของอาจารย์ภัยบูลคือว่าคุณสุพัฒน์ต้องการจะถามเหรอคะ

ไม่ผมไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนคน

ไอ้ที่อาจจะต้องตีความก่อนหรือจะต้องรออะไรก่อนเนี่ย
มันก็เป็นความคิดเห็นของคนส่วนหนึ่ง
และคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เห็นแบบนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวส่วนใหญ่นี่นี่
เขาถามกลับส่วนใหญ่ยังไงคะ ส่วนใหญ่ยังไงฮะ ที่ออกมาพุทธม
ณฑลใช่ไหม ใช่ ไหมอ่าไม่ใช่ไม่เกี่ยว ก็ส่วนหนึ่งคือคือคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยนะครับในอะคุณจตุพรหมาย หมายความว่าอะไร
ที่มหาเถรสมาคมเขาประชุม ท่านประชุมเสร็จท่าน ส่งเรื่องไปยังรัฐบาล

ผมก็ไม่เห็นคนส่วนใหญ่เขาคัดค้านว่าไม่เหมาะไม่ควรอย่างไรตรงไหน มีคันไหมฮะว่าเฮ้ยอย่าส่งชื่อขึ้นไปมีไหม อืม
ผมหมายถึงว่าเวลาเขามีมติท่านมีมติที่จะนำ รายชื่อ สมเด็จเนี่ย
ส่งไปยังรัฐบาลเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนเนี่ย
ผมไม่เห็นว่ามีใครคัดค้านพระพระทั่วประเทศท่านไม่คัดค้าน อืม

ไม่มีใครออกมาคัดค้านในเรื่องนี้ โอ้โห ค่ะ

ไม่ผมผมว่าคุณสุพัฒน์พจน์อาจก็ไม่เป็นไร
นะเพราะคุณสุภพจน์อยู่กับท่านสมเด็จพระปากน้ำ
แต่ผมเป็นห่วงท่านสมเด็จวัดปากน้ำอะนะฮะ
ถ้าคนคุณสุภพจน์ยังเข้าใจอย่างนี้นะฮะ
ผมว่าสมเด็จท่านก็เข้าใจแต่ว่าไม่มีใครว่า
มีคนว่าไม่กี่คนอะไรต่างๆนี่อันตรายนะฮะ
เดี๋ยวค่ะ อาจารย์ขอ ขอแทรกขอ แทรกค่ะ อาจารย์นะฮะโอ้โหคนฮ่า ครับ
ดิฉันไม่มีเวลาแล้วยังมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับ
พระธรรมชโยของวัดพระธรรมกายดิฉันไม่มีเวลา
เอาแบบนี้นะคะเรียนถามใหม่ด้วยต้นรายการ
ตกลงแล้วเนี่ยไม่ว่าเรื่องของพระธรรมชโยของวัดพระธรรมกาย
จะชี้ไม่ชี้อย่างไรก็แล้วแต่ผลปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้นะคะ
แต่เพียงเพราะว่าสมเด็จช่วงมีความเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคดีจะตัดสินอย่างไร

ถ้าไปเกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ไปผิดกฎหมาย
ไม่ไปผิดพระธรรมวินัย ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกันแล้วไปผิดพระธรรมวินัย
ไปผิดกฎหมายนะฮะ มันก็เหตุผลเดิมนะฮะ
ก็คือเป็นเรื่องของการนำชื่อนามนามขึ้นทูลเกล้านะฮะเท่านั้นเอง
ถ้าถ้าเกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เอาไม่ใช่ฮะ
มันคนละเรื่องกันนะฮะ
เขาก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ ได้ ไม่ได้หมายแบบ นั้น ถ้า
ติแต่คือมันมีคดีความอย่างนี้ใช่ไหมความ
มีความถ้าเกี่ยวข้องกันตามข้อที่กล่าวหากันนะว่า
ท่านไปช่วยเหลือพระธรรมชโยนะฮะ
เราช่วยเหลือในฐานะที่ท่านเป็นเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานมหาเถรสมาคมนะฮะ
ช่วยเหลือธรรมชโยไม่ต้องไปอ่าปาปาราชิกตามพระลิขิตของสมเด็จพระญาณสังวร นะฮะ ค่ะค่ะ
ด้วยเหตุนี้ไม่ใช่ด้วยเพราะไปเกี่ยวข้องกันโดยที่ไปเป็นอุปชาเป็นพระอุปชา
หรือไปรู้จักคุ้นเคยอะไรกันไม่ใช่
อันนี้ต้องอันนี้ต้องต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมชโยของวัดพระธรรมกายแล้วค่ะคุณสุพัฒน์พจน์
เป็นข้อกล่าวหา ไม่ว่าจะเรื่องของธรรมกายก็ดีนะครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกล่าวหาในเรื่อง คดีรถอะไรต่างก็ดีเนี่ย
ในเมื่อยังไม่มีหน่วยงานไหนมาชี้ว่าท่านผิดท่านก็เกี่ยวข้องอะไรอย่างไรเนี่ย
ทำไมท่านเราต้องไปชี้หรอว่าท่านผิดแล้วนะครับท่านไม่เหมาะสมท่านอะไรอะไรยังไง ไม่
ยังไม่มีหน่วยงานไหนชี้เลยนะฮะว่าท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมกายอย่างไร
ท่านครอบครองรถผิดกฎหมายอย่างไร
ซึ่งทางฝั่งของคุณสุภพฤษบอกว่ารอให้ชี้ถึงตัวท่านก่อนสิ

มันต้องถึงขั้นต้องว่าแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ว่าตรงนี้ท่านบอกว่านำเข้าไม่ถูกจดทะเบียนไม่ถูก

แต่ข้อคอรหาไม่ได้มีเฉพาะเรื่องรถอย่างเดียว
ผมผมรับรองว่าหนึ่งชั่วโมงไม่หมด ถ้าจะนั่งคอรหา มันมีความรู้สึก คุณจอมขวัญ มันมีความรู้สึก ครับ เอา เอาอย่างนี้ เดี๋ยว คุณจอมขวัญ คุณสุขพัฒน์พจน์กับผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนนำนามของสมเด็จ วัดปากน้ำขึ้นทุน
มันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น ผมเพียงแต่บอกว่าอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนอย่าไปชี้ว่ามีมลทินอย่าไปชี้ว่าท่านผิดอย่าไปชี้ว่าท่านเกี่ยวข้องในทางอะไรยังไง ถ้ายังไม่มี

คือในกรณีของการบอกว่ามีคนคอรหา

แต่การที่สมเด็จช่วงจะขึ้นเป็น
สมเด็จพระสังฆราชอย่างเป็นทางการหรือไม่เนี่ยนะคะ
ถ้าตอนนี้ขั้นตอนมันไม่เดิน
เพราะว่ายังเพราะว่ายังเจรจากันไม่จบเนี่ยนะคะ
สมเด็จช่วงท่านก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรถูกไหมค
เดือดร้อนคือท่านไม่อยู่ในวิสัยที่จะบอกว่า

แล้วท่านไม่อยู่ในวิสัยที่จะบอกว่าไม่อยากเป็น
ทุกอย่างมันเป็นไปตามเรื่องของพระราชบัญญัติของจารีตประเพณี

ท่านไม่ได้ไม่ได้ไปมันพูดไปได้

ถามตรงเลยว่าตอนนี้เนี่ย

ไม่ได้อยากหรือไม่อยากขึ้นใช่ไหมคะ

เพียงแต่ว่าคุณภัยบูลพูดถึงว่า

แต่ว่าทางวัดปากน้ำหรือประชาชนทั่วไป

ไม่ใช่ว่าคือเอาอคติส่วนตัว
หรือคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วพยายามที่จะ ไปหาวิธีการอะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน

ผมไม่ไม่เห็นผมผิดหลักการตรงไหน
ประเด็นของผมก็ย้ำอยู่จุดเดิมอะนะ
ว่าการนำเรื่องนามหรือชื่อที่จะนำขึ้นทูลเกล้านั้นนะฮะ
เป็นประเพณีปฏิบัติไม่ใช่เฉพาะสมเด็จวัดปากน้ำ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะฮะ

จะต้องไม่มีข้อคอรหาไม่มีปัญหาคดีค้างคานะฮะ
ก่อนนำขึ้นทูลเกล้า นะไม่ใช่เฉพาะสมเด็จวัดปากน้ำ ค่ะ

คือเวลาบอกถึงมณฑินหรือข้อคอรหา

แค่คนคนเดียวพูดเนี่ยก็ต้องรอเหรอคะ

มันอาจจะมีมูลหรือมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนไม่ทราบ
แต่คำถามของฉันคือว่าในส่วนของข้อคอรหาค่ะ
ไม่ใช่เรื่องกฎหมายข้อคอรหามีแค่คนเดียวก็ต้องรอเหรอคะ
ตกลงว่าถ้าเป็นผมคนเดียวพูดไม่ต้องรอใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ ดิฉันถาม
ด หลายๆ คน ดิฉันถามท่านนี่แหละว่าคืออะถ้าท่านจะอคติ
สมมุติอาจารย์ภัยบูลจะอคติอาจารย์จะมีข้อคอรหาต่อสมเด็จช่วง
คือก็ต้องรอฟังอาจารย์จนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวที่คอรหาเหรอคะ
ไม่ใช่เมื่อมีข้อคอรหาแล้วก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะ
มีกระบวนการตรวจสอบให้เรียบร้อย ว่าไอ้ข้อกล่าวหานั้นมันไม่จริงนะฮะ
มันก็จะจบไป นะแล้ว ข้อครหานี้จริง ๆ ไม่ได้เริ่มจากผม ไม่ได้เริ่มจากผม ค่ะ อืมค่
แต่ผมเห็นว่าถ้าจะนำไอ้มีเสียงครหากันเอื้อเอิงอยู่เนี่ย
ลงสื่อหนังสือพิมพ์เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่อย่างเงี้ยฮะ

ผมถามว่าเราจะพยายามเอาเรื่องนี้นะขึ้นทูลเกล้าเนี่ยนะ
ท่ามกลางขัดแย้งกันขนาดนี้มีข้อโต้แย้งกันขนาดนี้
ไม่เคยมีนะฮะในประเพณีที่ผ่านมาไม่เคยมีใคร

ค่ะสุดท้ายต้องตอบดิฉัน สั้นมาก ฮะฮะ
อาจารย์ภัยบูลตอนนี้นะตอนนี้นะคะ
ถ้านายกเสนอชื่อสมเด็จช่วง อาจารย์จะทำยังไง หนึ่งผมไม่
เชื่อ ไม่เชื่อสำหรับนายก คนไหนก็ตาม
แต่ว่าโดยเฉพาะนายกพลเอกประยุทธ์ ผมไม่เชื่อว่าท่านจะทำ
ตอนนี้นะฮะตราบใดยังเคลียร์ไม่เสร็จ ค่ะค่ะ
ถ้าเคลียร์เสร็จแล้วไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่มี ทั้งเรื่องกฎหมายทั้ง ฝ่าฝืนพระธรรมวินัยใดๆทั้งสิ้นนะค่ะ ค่ะค่ะ อะ
ผมเชื่อว่าท่านนำชื่อขึ้นขึ้นทุนนำนามขึ้นทุนเกล้า
ถามตรงนะคะถามตรงเลยว่า
ยังไงณตอนนี้ อาจารย์ไพบูลย์ก็ไม่เอาสมเด็จช่วงใช่ไหมคะ
ถ้าสถานการณ์ที่ยังไม่เคลียร์นะฮะอย่างนี้นะฮะ
แล้วจากข้อมูลผม ผมค่อนข้างเชื่อมากว่าท่านมีปัญหา
ค่ะ คุณสุพัฒพจน์ค่ะ ดิฉันถามตรงๆเหมือนกันค่ะ
คุณสุภพฤษบอกเองว่าสมเด็จช่วงท่านจะต้องการหรือไม่ต้องการขึ้น
ไม่ได้ลูกศิษย์ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
คำถามคือว่าถ้านายกยังไม่เสนอชื่อท่านตามขั้นตอน
คุณสุพัฒน์พจน์ ลูกศิษย์ลูกหา จะทำอะไรคะ? ครับฮะ
จะไปทำอะไรนะฮะ ก็เพียงแต่เรียกร้องให้ดำเนินการ
ทุกอย่างเป็นไปตามข้อกฎหมายเป็นไปตามหลักการเหมือน
ถ้าสมเด็จช่วงไม่ได้รับการเสนอชื่อ ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชอย่างเป็นทางการ
ครับ ยังไงฮะ คุณสุพัฒน์พจน์มองว่าเป็นเพราะอะไรคะ?
เป็นเพราะอะไรเออ มันมันก็พูดยากว่าเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าอำนาจในการสถาปนาอำนาจในการนำขึ้นกราบบังคมทูลเนี่ยเป็นอำนาจของทางท่านนายก
แล้วก็ผู้เสนอชื่อผู้มีมติก็เป็นมหาเถรสมาคม
ขั้นตอนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วตามข้อกฎหมายนะฮะ
ถ้าขั้นตอนชัดเจนอย่างนี้แล้วไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกัน
คือผมก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
แต่ผมก็คงไม่ไม่ไปบอกว่าอยากเป็นไม่อยากเป็น
คำถามนิดเดียวผมผมฝากนิดเดียวว่าทำไม
ทำไมต้องไปถามอาจารย์ไพบูลย์ผมไม่เข้าใจ
เข้าใจเลยนะ ดิฉันหมดเวลาค่ะนะคะหมดเวลาของรายการวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันต่อประเด็นนี้ร้อนค่ะ
แล้วเรียนเดาไม่ออกว่าจะร้อนไปอีกนานแค่ไหนนะคะ

ครับ ยินดีครับ และขอบคุณคุณสุพัฒน์พจน์ค่ะ ขอบคุณครับยินดีครับ

เดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับทั้งสามท่านค่ะ